การเมืองไทยวันนี้มีการตอบโต้กันไปมานะครับ
ระหว่างนายทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
กับแกนนำรัฐบาลและคอสชอย่างบิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณนะครับ
ก็สืบเนื่องมาจากเสียงเรียกร้องที่จะให้ทั้งสองฝ่ายมีการเจรจาเพื่อสร้างความปรองดอง
แล้วพลเอกประวิทย์บอกว่านายทักษิณสามารถกลับไทยได้แต่ต้องมาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
ซึ่งนายทักษิณจะตอบโต้ว่าอย่างไร
เจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองจากรายงานครับ

รองนายกรัฐมนตรีและรองหัวหน้าคอสช.
หลังถูกอดีตรุ่นพี่เตรียมทหารตัดสัมพันธ์
ปิดประตูเจรจากับผู้ที่มีคดีความ
แกนนำพรรคเพื่อชาติที่ต้องการ
เปิดโต๊ะเจรจากับนายใหญ่เพื่อความปรองดองของประเทศ
ซึ่งถูกปฏิเสธจากทั้งนายกรัฐมนตรีและพลเอกประวิตรอีกครั้ง
ด้วยจุดยืนเดิมที่จะไม่พูดคุยกับคนทำผิด
โดยบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่การสู้รบ
นะเขาไม่ได้สู้รบกับผมไม่ใช่สงคราม เพราะฉะนั้นรัฐบาลเนี่ยหลักการก็คือ
นะครับ ก็เป็นเรื่องของปปชเขา เขาบอกว่าป้อมก็ไปไปหาทางสีมันนี่
จะคุยยังไง จะคุยยังไง ไปคุยกับศาลดิ

ใครใครไปบอกว่าขบวนการพูดคุยใคร

โดยเฉพาะบิ๊กป้อมเมื่อถูกพาดพิงว่าส่งคนสนิท
เข้าไปนั่งอยู่ในกระบวนการยุติธรรม
จนทำให้สังคมไร้ความน่าเชื่อถือ
เจ้าตัวตอบกลับว่านี่คือพฤติกรรมยืนยัน
ว่านายทักษิณไม่เคยนับถือตัวเองเป็นพี่
สายสัมพันธ์เตรียมฐานด้วยกันยังสามารถคุยกันได้ไหมครับ

มันคนละเรื่องกันนะเรื่องของพี่น้องก็เรื่องของพี่น้องสิ

เรื่องของพี่น้องแต่เขาไม่รับถือเราเป็นพี่หรอก

เรื่องของการทำงานเรื่องของนั่นก็ว่าไป

แต่ท่านยังมองคุณทักษิณเป็นน้องอยู่หรือเปล่า
รุ่นน้องแต่ไม่ได้เป็นน้อง
เป็นรุ่นหลังรุ่นหลัง

โดยเฉพาะพลตำรวจเอกวัชรพลประสานราชกิจ

ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานปปช.
ปฏิเสธไม่เคยเตรียมรื้อคดีบริหารจัดการน้ำ

เพื่อสกัดฝ่ายตรงข้ามคอสช.
แต่เข้าใจได้ว่าเมื่อใกล้ช่วงเวลามีเลือกตั้ง
ปปชมักจะตกเป็นอาหารอันโอชะของฝ่ายการเมือง
พยายามหยิบประเด็นขึ้นมาให้เกิดการปะทะ

ต้องไม่ทำตัวเองให้ตกเป็นเครื่องมือของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน